ไม่ได้เข้าประกวดไม่ได้แข่งขันอะไรหรอกคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าที่โค้งสุดท้ายเนี่ยคือการหาเลขเด็ดของคนวงการบันเทิงนั่นเอง
เราเพราะว่าโชคดีกันหลายงวดติดกันเหลือเกินนะคะ
เห็นว่าล่าสุดหลังจากก่อนหน้านี้มันมีข่าวมาว่าคนเนี่ยเอาชื่อพี่นางไปแอบอ้าง
แล้วก็ใบ้เลขเด็ดนะประชาชนก็หลงเชื่อกันไปเยอะเลย
ทีเดียวพี่นางก็บอกว่าอย่าไปฟังงานนี้

บอกไปตรงเลยว่าเออเป็นเลขทะเบียนรถที่น้องสะพ้ายนั่งไปทำบุญที่วัดเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ

ส่วนรถทะเบียนป้ายแดงของพี่นางนี่นะคะทะเบียนหนึ่ง
พี่นางก็บอกว่าสองเลขนี้เห็นว่ายังไม่ออกนะ

บอกว่าเป็นเลขรถของเขาเฉยก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีพี่นางว่างี้
เอาไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสายบุญค่ะ
จ๊ะอาสยามนะฮะเขาไปปล่อยปลามา
แล้วก็ขอเอาใจแฟนคลับสายเสี่ยงโชคกันหน่อยด้วยตัวเลข
ราคาค่าปลาที่เขาซื้อมาปล่อยนี่ไง
ไอ้ช่อนไอ้ไหลไอ้หมอ
ตามราคานี่คุณผู้ชมก็ดูเองแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่า
ไม่ถูกก็ห้ามเกลียดกันนะจ๊ะ
อยู่ที่แล้วแต่ละคนนะเนาะว่าชอบเลขไหนก็จัดการไปเลยนะคะ
ไปซื้อปลามาจากตลาด มีปลาช่อน ห้า โล ปลาดุก ยี่สิบ โล ปลาหมอ ยี่สิบ ตัว แล้วก็ปลาไหล เก้า ตัว ทั้งหมดนะคะ
ก็มูลค่า สองพันเจ็ด

นี่มีตัวเลขมีตัวเลข
เบากันนะคะ เดี๋ยวจะเกลียดกันซะก่อนนะคะ เออ

ปิดท้ายกันที่พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
ปล่อยมาก่อนล่วงหน้าหลายวันแล้วนะคะ
เห็นว่าได้เลขเด็ดมาจากอุดรธานีค่ะ

แกก็เลยจัดลอตเตอรี่มาหลายใบหน่อย

บอกว่างวดนี้พี่แกชอบอยู่หกเลข
คุณผู้ชมก็ดูตามภาพกันเอาเองแล้วกันนะคะ

แล้วก็นอกจากลอตเตอรี่ในมือแล้วนะคะ

ชอบเลขทะเบียนรถตู้ที่พาไปเล่นคอนเสิร์ตด้วย
รถตู้ที่แกนั่งเนี่ยเลขวงอยู่นะคุณผู้ชมนะ
ดูเอาเองแล้วกัน

ซื้อกันอย่างมีสติอุดหนุนรัฐบาลกันแต่พอดีพอดีนะคะ

ก็แค่อ่านข่าวไปตามปกติเท่านั้นเองนะคะ